ไปดูอีกหนึ่งประเด็นที่ถกเถียงกันดีกว่าค่ะ

มีคลิปที่เยาวชนชาย
เขาเรียกว่าอาจจะเป็นน้องแล้วกันอายุ สิบแปด ปี นะคะ อ่า
เพราะบอกว่าใช้รถ ใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์ผิดประเภท

รถคันใหญ่กว่านั้นฟังคลิปเหตุการณ์นี้กันก่อนค่ะ
ไม่ได้ครับ คุณต้องไปขอขนส่งทำใหม่ ผมขอไม่ได้
เพราะว่าต้องรออายุการใช้งานสองปีพี่รู้กฎหมาย

ใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะเขามีเป็นสองประเภท
คือจะเป็นอันหนึ่งสำหรับเยาวชนที่อายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี
บอกว่าน้องได้ใบอนุญาตขับขี่ไปทำมาก่อน
คือน้องเพิ่งอายุครบ สิบแปด แต่ ว่า ใช่

น้องบอกว่าไปขอแล้วแต่ว่ามันต้องใช้ใบอนุญาตครบสองปีก่อน
แล้วคุณตำรวจมาจับแบบนี้ยังไงนะคะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่สถานีตำรวจนครบาลพญาไทนะคะ
ก็นักเรียนชายวัยสิบแปดปีก็ถูกเรียกจับออกใบสั่งในข้อหา
ใช้ใบขับขี่ไม่ถูกประเภทที่ได้รับอนุญาตเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท
เนื่องจากใบขับขี่จักรยานยนต์ที่มีอยู่เป็นแบบส่วนบุคคลชั่วคราว
ก็คือที่บอกไป สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ยถ้าไปขอใบก็จะได้ประเภทนี้นะคะ
ก็อย่างที่ชี้แจงบอกว่าไปที่กรมขนส่งแล้ว
แต่ว่าขอไม่ได้เพราะต้องมีอายุการใช้งานครบสองปีก่อน
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตอบกลับมาบอกว่ายึดตามใบขับขี่ที่เขียนด้านหลัง
นอกจากนี้นะคะนักเรียนคนนี้ก็ยังได้นำข้อความจากศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐสายด่วน หนึ่งหนึ่ง
หรือว่าต้องไปทำใบขับขี่ใหม่อีกทีหนึ่ง
ซึ่งก็ได้รับคำตอบค่ะ บอกว่าสามารถใช้ใบอนุญาตขับรถเดิมต่อไปได้จนกว่าจะหมดอายุ
นี่คือ Account เนี่ยเขาเขียนว่าเป็นศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐสายด่วน หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เลย คือเป็น Official Account ของทาง เขา ใช่ มาตอบนะคะ อืม คื อของทางการอะ ใช่ไหม ฮะ
เมื่อวานนี้เป็นประเด็นบนโลกโซเชียลก็เลยมีการไปร้องเรียนกันโดยกลุ่มปลดแอกชาวสองล้อกว่า สิบ คนนะคะ
ก็พาน้องนักเรียนชายวัย สิบแปด ปีคนนี้แหละเดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบาลพญาไทเพื่อเข้าพบกับพันตำรวจเอกนิติวัฒน์แสนสิ่งผู้กำกับสนพญาไท
โดยนักเรียนชายคนนี้เนี่ยก็ยอมรับสารภาพค่ะ ว่าใช้ใบขับขี่ไม่ถูกประเภทที่ได้รับอนุญาตจริง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนนะคะแล้วก็เปรียบเทียบปรับเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ขณะที่นายสุกรีจารุภูมิ ผู้อำนวยการกองตรวจการกรมการขนส่งทางบกนะคะ ก็ยืนยันกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลเพิ่มเติม
ว่าตามพระราชบัญญัติจรา เอ่อ ขออภัยค่ะ ตามพระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบหก วงเล็บหนึ่งเนี่ยได้กำหนดไว้ว่า
หากเป็นผู้ที่อายุเกินกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ จะต้องมาขอเปลี่ยนประเภทใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์ จากประเภทส่วนบุคคลชั่วคราว เป็นประเภทส่วนบุคคล
แล้วก็ไม่มีข้อจำกัดในการใช้ในเรื่องของปริมาตรของกระบอกสูบ นะคะ อืม
อธิบายต่อเลยดีไหมคะ เพราะว่าเขาบอกว่าภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยจะมีมาตรการบังคับใช้เพิ่ม
เพราะว่าตอนนี้บิ๊กไบค์ มาแรงจริง ๆ ยอดจดทะเบียนเนี่ยเป็นหลักแสนแล้วคนใช้เยอะตั้งแต่ระดับมัธยมเป็นต้นไปเลย ค่ะ

เด็กนักเรียนขี่บิ๊กไบท์ไปเรียนก็มีเยอะนะคะซึ่งเขาก็เลยเป็นกังวลกัน
เพราะว่าเนี่ยค่ะเขาบอกเลยว่าบิ๊กไบท์เนี่ยหรือว่ารถจักรยานยนต์ที่เครื่องแรง
ด้วยความแรงด้วยความเร็วคือเขาบอกเลยว่าขี่ได้กับขี่เป็นต่างกัน
อาจจะขี่ได้แต่บางทีคือในเรื่องของทักษะในเรื่องของ skill ที่ต้องใช้ในการขี่รถคันใหญ่เนี่ย
มันมากกว่านั้น แล้ว คนที่ไปสอบต้องอบรมนะคะ ถึง จะไปสอบได้ใบนี้มา บิ๊กไบค์ หนักมากอืม
คือเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาจะขอแยกใบขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นสองรูปแบบ
ถือเป็นรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่จะต้องมีใบอนุญาตขับขี่เฉพาะ
ผู้ที่ขอได้ต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ต้องมีใบรับรองจากสถานประกอบการฝึกอบรมขี่บิ๊กไบค์
การทดสอบที่เข้มงวด แล้วก็ในการสอบปฏิบัติ คนส่วนใหญ่ชอบเอาคันเล็กมาสอบ
แต่พอได้ใบปุ๊บไปขี่คันใหญ่เนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นปัญหาแบบนี้
เพราะอย่างที่เขาบอกว่า มันเป็นเรื่องของทักษะที่ต้องใช้ในการขี่รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่
เรื่องของวุฒิภาวะด้วยซึ่งมันก่อให้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
สถิติในการเกิดอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์คันใหญ่หรือว่าบิ๊กไบท์เนี่ย
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยตามจำนวนจดทะเบียนตาม จำนวนความนิยมที่คนซื้อไปใช้อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามที่จะเรียกว่าแยก ประเภทให้มันชัดเจนว่าไอ้
นี่คัน เล็ก นี่คันใหญ่ถ้าคุณจะขับถ้าคุณจะขี่เนี่ยใจรักแล้วก็ต้องทำให้ผ่านด้วยคันเล็ก ใช่
ใช่คือเราต้องเรียนรู้ว่าทุกอย่างมันต้องอบรม
หลายคนบอกว่าไม่ต้องอบรมก็ได้ก็มันก็วิธีการขี่มันเหมือนกัน
แต่ขนาดกับความแรงมันไม่เหมือนกัน
ยุเพิ่งจะครบสิบแปด แล้วบัตรเนี่ยทำเอาไว้ก่อนอายุสิบแปด ใช่
น้องก็บอกว่าผมไม่ขอแล้วเขาบอกว่าต้องให้บัตรหมดอายุก่อนถึงจะทำได้
จากเสียงที่น้องพูดเมื่อสักครู่นะอาจจะเป็นคาบเกี่ยวกันนิดหนึ่ง
ใช่ก็อาจจะต้องรอนะคะ
คืออย่างที่บอกถ้าเอาคันเล็กไปสอบก็ต้องขี่คันเล็ก

แล้วใบขับขี่ต้องตรวจสอบกันดีให้มันถูกต้องประเภท
ทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลมันคือความปลอดภัยของคุณ